อะมาต่อเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมปีเก่าปีใหม่เรื่องของวัยรุ่นตีกัน
ก็ยังคงมีอยู่วัยรุ่นประมาณเกือบสิบคน
ไปรุมฟันเยาวชนอายุสิบหกปีจนบาดเจ็บ
เหตุผลเพราะเพื่อนของน้องคนนี้ไปมีเรื่องกับกลุ่มของเขา

นี่ขี่รถมามาฟันเขาชาวบ้านก็อยู่เต็มไปหมด
ท่ามกลางสายตาของชาวบ้านตกอกตกใจก็ไม่เว้นฟันกันแล้วก็หนี
มีดยาวขนาดนี้นะฮะตีกันแบบนี้แหละฮะนะ
คลิปนี้เพจสายใหม่ต้องรอดเอามาโพสต์เอาไว้พร้อมระบุข้อความว่า
ตีหนึ่งวัยรุ่นประมาณสักแปดเก้าสิบคนประมาณนี้ฮะ
แปดถึงประมาณสิบคนประมาณนี้นะฮะนะฮะ
ใช้อาวุธมีดไปฟันศีรษะเยาวชนอายุสิบหกปี
จนบาดเจ็บสาหัสเหตุการณ์เกิดขึ้นถนนเพิ่มสินยี่สิบเอ็ด
เขตสายไหมก็ต้องประถมพยาบาลเพราะว่าหมดสติ
เลือดเยอะมากนะฮะนำตัวส่งโรงพยาบาลภูมิพลนะฮะ
ทีนี้ล่าสุดเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาคุณสายฝนอายุสามสิบห้าปี
ซึ่งเป็นแม่ของน้องที่ถูกวัยรุ่นฟันบาดเจ็บเนี่ยนะครับ
คุณแม่บอกแบบนี้นะครับบอกว่าคือหลังจากพาลูกชายไปทานข้าว
เลี้ยงวันเกิดกันมาก็พากลับมาส่งที่บ้านพ่อ
คือน้องเขาอยู่กับพ่อนะน้องลีโอที่บาดเจ็บตอนนั้นยังบอกให้พ่อ
พ่ออย่าให้น้องอยู่บ้านอย่าออกไปไหนนะ
จนกระทั่งห้าทุ่มนะฮะเหมือนมีคนโทรมาบอก
ก็คือสุดท้ายมาบอกว่าเนี่ยลูกออกไปแล้วโดนลุมฟันอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อเนี่ย
กู้ภัยกำลังนำน้องขึ้นเปรย์แล้วก็โอ้โหเธอช็อกมาก
จะพาไปเลี้ยงวันเกิดนะฮะนะเสร็จสับปุ๊บ
คุณหมอก็ส่งโรงพยาบาลแล้วคุณหมอบอกว่าคุณแม่
น้องถูกฟันที่ศีรษะกระโหลกแตกเลย
เลือดข้างในสมองต้องผ่าตัดเป็นการด่วนครับ
แล้วได้ยินเสียงลูกบอกว่าแม่ลีโอไม่ไหวแล้ว
ลีโอเจ็บ เขา
ได้ยินเสียงลูกบอกว่า แม่ เจ็บ นี่ฮะคุณผู้ชม นะฮะ
แม่เขาบอกว่าน้องคือตอนนั้นตอนที่แม่ไปเจอน้องยังพูดได้
แม่ไม่ไหวแล้วลีโอเจ็บโดนฟันหัวนะคุณผู้ชมนะฮะ
คือสาเหตุเนี่ยจริงแม่เองก็ยังไม่ทราบตอนแรกยังไม่ทราบ
แต่ช่วงเช้าเนี่ยวันเกิดของลูกคือวันที่เกิดเหตุ
คือวันเกิดของน้องลีโอนะคุณผู้ชมนะฮะ
คือน้องเพิ่งจะอายุสิบหกปีในวันที่บาดเจ็บนั่นแหละที่โดนฟันนั่นแหละนะฮะ
ทีนี้คือตอนแรกตอนเช้าก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะ
แต่วัยรุ่นทำไมถึงมาไล่ฟันน้องแบบนี้
รับว่าลูกตัวเองอาจจะเกเลอยู่บ้างพักหลังติดเพื่อน
แต่ไม่ค่อยพูดอะไรให้แม่ฟังหรอกนะฮะโรงเรียนก็ไม่ค่อยไปอันนี้ยอมรับ
ทั้งที่ไม่ใช่เด็กนักเรียนโรงเรียนนี้ถามว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
อันนี้สิ่งที่พ่อเคยได้ยินมาบอกว่าเหมือนจะมีเพื่อนของลูกเนี่ย
ไปมีปัญหากับรุ่นน้องของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นนะฮะและอาจจะมีความความเชื่อมโยงกัน
อาจจะไปรู้จักไปอยู่กลุ่มเดียวกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้
เพราะที่ผ่านมาก็เคยเห็นกลุ่มผู้ก่อเหตุเยาวชนทุกคน สิบห้าถึงสิบแปด ปี
มักจะรวมตัวกันสร้างความเจ็บร้อนให้กับคนในชุมชนบ่อย
แต่พ่อฝากถาม อยากให้ผู้ก่อเหตุมอบตัวซะแล้วมาฟันลูกเขาทำไมนะฮะ
ทีนี้นายเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดบอกว่าคดีนี้เป็นสิ่งที่รุนแรง
มีการใช้มีดฟันที่หัวต้องการจะเอาชีวิตเข้าข่ายพยายามฆ่า
อย่างไรก็ตามตอนนี้ทราบชื่อผู้ก่อเหตุแล้วสี่รายคือในเบียร์หัวโจก
ตอนนี้หลบหนีออกไปนอกพื้นที่ไปอยู่สาแก้วแล้วแล้วมีนายแจ๊คนายหมีแล้วก็นายมอส
ซึ่งทุกคนเป็นเยาวชนทั้งหมดเพราะอายุยังไม่เกินสิบแปดปี
และตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ